คุณผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับที่ตำรวจกับนักศึกษาสาวคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองนะครับ
สิบตำรวจเอกอลงกรเพ็งกลัดหรือว่าหมู่โน้ต สังกัดตำรวจท่องเที่ยวระนองนะฮะ ถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านเช่าหลังนี้นะครับ
พร้อมกับนางสาววลิสารอดใหญ่หรือว่าน้องกิ๊ก ที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
นี่นะฮะผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผู้ก่อเหตุคืออดีตแฟนเก่า
เป็นแฟนเก่านะฮะเป็นอดีตแฟนของฝ่ายหญิงนะครับนางสาววลิสานะครับ
ขับรถยนต์เข้ามานี่ฮะ ในซอยของบ้านเช่า
ตอนเข้ามาเข้าช้าพอยิงเสร็จก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ตอนที่ขับเข้ามาเนี่ยมาซุ่มดักรออยู่นะครับ
พอเห็นผู้ตายทั้งสองคนพร้อมกับเพื่อนคือเขาเป็นบ้านเช่าของฝ่ายหญิงนะ
ของน้องนักศึกษานะแต่เขาเช่าอยู่กับเพื่อนหลายคน
พอเห็นเขาออกมากับทางหมู่โน้ตนะฮะเพื่อจะไปทานข้าวก็ออกมาจากรถ
แล้วก็ยิงเขาแล้วเสียชีวิตนะฮะ พอยิงเขาเสร็จแล้วก็ขับรถหนีไปเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ทั้งวันก็ยังติดตามจับกลุ่มตัวไม่ได้นะครับ
โดยสารจังหวัดระนองขออนุมัติอนุมัติหมายจับให้กับทางตำรวจแล้วนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายอุทิศมาสทองชื่อเล่นชื่อโหน่งอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ช่วยทันตกรรมของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นแฟนเก่าของฝ่ายหญิงสาวที่เสียชีวิตนะครับ
นี่คนนี้นะครับ วันนี้ตำรวจเนี่ยไปเจอรถยนต์ที่คนร้ายขับหลบหนีไปนะครับ
นี่ฮะคันนี้นะฮะจอดทิ้งอยู่ที่ป่าชายเลนซอยบ่อขยะ บ้านเขาฝาชีตำบลบางแก้ว
อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บหลักฐานต่างๆในรถนะครับ
เจอกระสุนปืนตกที่เบาะด้านซ้ายคนขับอยู่นัดหนึ่งด้วย คือจุดที่เจอรถเป็นรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะฮะ
ถ้าจะไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนั่งเรือข้ามฝั่งไปได้เลยนะครับ
ก็เลยคาดว่าจะหลบหนีข้ามแดนไปแล้วหรือเปล่า
พลโนตรีเชิดพงศ์ชิวปรีชาผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนอง
บอกว่าคดีนี้พยานหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
เรื่องชู้สาวนะฮะแต่เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ

นั่งเรือข้ามไปฝั่งจังหวัดเกาะสองของเมียนมาแล้วนะครับ

มีปัญหาเรื่องการสู้รบตลอดแนวชายแดนอยู่ถ้าข้ามไปก็อยู่
ลำบากอยู่ดี เดี๋ยวไทยจะประสานไปยังทางฝั่งเมียนมาให้ช่วย
ตามตัวด้วย คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไป
คุยกับเจ้าของฟาร์มที่อยู่ติดกับจุดที่คนร้ายเอารถเก๋ง
จอดทิ้งเอาไว้นะครับคุณประกอบนะฮะแทร่ซื้ออายุหกสิบหกปีนี่ครับ
คุณลุงบอกว่าเห็นรถคันนี้ตั้งแต่เช้าเมื่อวานนะครับจน
เช้าวันนี้ก็ยังจอดอยู่ที่เดิม พอมาดูยี่ห้อดูป้ายทะเบียน
มันตรงกับข่าวที่เขาออกอากาศกันอยู่ว่ามีคนร้ายเนี่ยไปยิง
ตำรวจกับนักศึกษาเสียชีวิตแล้วขับรถหลบหนีมา ก็เลยโทร

เห็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดนะประมาณนะ ก็ ทางนี้
สัญจรได้อะเข้าออกเข้าออกได้ตอนนี้คนก็ทำมาหากินได้จมรอบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันอาทิตย์นะฮะเห็นรถมาจอดทิ้งตั้งแต่เช้าเมื่อวานวันจันทร์นะครับ
วันนี้ก็มาเจอรถนะครับ ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนร้ายขับรถมาจอดทิ้งช่วงกลางดึกนะฮะ
มีสุนัขเห่าด้วยตอนนั้น คาดว่าน่าจะหลบหนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เขาไม่ได้ยินเสียงเรือกันนะฮะเลยไม่แน่ใจว่าจะหลบหนีไปทางไหนนะครับ
นี่ตำรวจก็มาเอารถไปแล้วนะครับเป็นของกลางในคดี
วันนี้เราไปที่วัดสุวรรณคีรีวิหารนะครับอยู่ในตัวเมืองระนองนะครับ
เป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาววลิสานะครับฝ่ายของนักศึกษาที่เสียชีวิตนะฮะ
พี่สาวบอกว่า ตัวของเธอกับน้องสาวไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เพราะตัวพี่สาวทำงานที่กรุงเทพนะครับน้องสาวอยู่ที่ระนองนะฮะ
ความจริงก็เป็นแฟนคบหาอยู่กับในโหน่งคนก่อเหตุนั่นแหละเพิ่งเลิกได้หกเดือน
ตั้งแต่ พ่อเสียชีวิตไปเนี่ย ก็มี ในโหน่งคนก่อเหตุที่เป็นแฟนกับน้อง นะฮะ
แต่ทีนี้พอหลังมาเนี่ยในโหน่งก็เปลี่ยนไปมีการทำร้ายร่างกายน้องสาว
ไล่น้องสาวออกจากบ้านด้วย สองสามวันก่อนเกิดเหตุบุกไปที่บ้านเช่าของน้องสาว
แล้วไปทุบตีทำร้ายน้องสาว ถึงขั้นหวังจะขืนใจ อันนี้พี่สาวผู้ตายบอกนะครับ ค่ะ
แต่น้องสาวเนี่ยสู้ไม่ยอมนะฮะ
ว่าเลิกกับ กิ๊กแล้วนะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
แต่สุดท้ายเนี่ยยังตามราวีไม่เลิกก่อนจะถึงวันก่อเหตุในโหน่ง
ยังโพสต์คมคู่น้องสาวทำนองว่าให้ไปมีความสุข
ให้ไปรักกันในนรกเหมือนกับจะรู้ว่าเขามีแฟนใหม่
หรือมีคนมาคบหาดูใจหรือยังไร วันเกิดเหตุช่วงเที่ยงเที่ยง
พี่สาวบอกยังแชทคุยกับน้องสาวนะฮะเรื่องเลี้ยงแมว
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะถูกยิงเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
พอพ่อเสียปุ๊บเหมือนเขาก็รู้ว่ากุ๊กกิ๊กไม่ค่อยมี
ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่แล้วพี่สาวก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยแบบ อารมณ์รุนแรงขึ้นพูดจาแบบไม่โอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เคยค่ะตบตีบ่อยออก ใช่ตบตีบ่อย
แบบคว่างเข้าของพอไม่พอใจอะไรเขาก็จะคว่างเข้าของออก
แล้วเขาจะไล่บอกว่ามึงไปเลยมึงเป็นคนไม่มีค่าอะไรอย่างนี้
ไม่มีค่าสำหรับกูมึงออกจากบ้านกูไปซะอะไรอย่างนี้
อย่างไรก็ตามนะครับพี่สาวของ
ขอชี้แจงตรงนี้หน่อยว่านี่ฮะ
ตำรวจที่ถูกยิงเสียชีวิต
พร้อมกันนะครับก็คือหมู่โน้ตเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้เป็นแฟนกับน้องสาวนะฮะ

ไม่ได้คบหาไม่ได้ดูใจไม่ได้จีบอะไรกันด้วย
เพราะฉะนั้นขอให้ตัดประเด็นเรื่องการหึงห่วงไปได้เลย

คือถ้าเกิดคนร้ายจะเข้าใจผิดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เธอยืนยันว่าพี่สาวน้องสาวเธอกับหมู่โน้ตเนี่ย

แล้วหมู่โน้ตเขามีครอบครัวแล้ว

ที่รู้จักกันเท่านั้น

เดี๋ยวลองฟังตรงนี้หน่อยนะฮะ มันยังไงอะ สอนนักศึกษาฝึกงานตีตัวค่ะ
เขาก็หนุ่มตำรวจแต่นั่นเหรอแล้วคนที่มารับ อ่านอะเขาจะมองยังไงเพื่อนหนูต้องตายฟรีแล้วต้องมามาเจอเขาประณามอย่างนี้เหรอ อ่าอันนี้ก็

พี่สาวเขาบอกเขาชี้แจงเอาไว้ที่เพื่อนเขายืนยันอะไรเนี่ยนะฮะ

ทุกผู้ชมครับเราไปที่วัด

ของหมู่โน้ตนะฮะในตำบลหงาวอำเภอเมืองระนองนะครับ
ภรรยาหมู่โน้ตบอกว่าเธอกับสามีใช้ชีวิตด้วยกันมาสาม
ปี มีลูกสาวหนึ่งขวบห้าเดือนที่ผ่านมาสามีเป็นคนขยัน หลังเลิก
งานราชการจะไปขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพเสริมวันเกิดเหตุหมู่
โน้ตสามีไปทำงานตามปกติ แต่มีเคสเรือสปีดโบ๊ทล่ม ก็เลย
ก่อนที่เธอจะเผลอหลับไปนะฮะ จนตีหนึ่งของคืนวันอาทิตย์นะเธอบอกเธอรู้สึกตัว
แล้วบอกสามีถูกยิงตายแล้ว เธอบอกเธอเข่าสุดเลยทำอะไรไม่
ถูก เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคนร้ายเข้าใจผิด คิดว่าสามีเธอ
เนี่ยเป็นแฟนใหม่ของฝ่ายหญิงสาวนักศึกษา ซึ่งความจริงแล้ว
ไม่ใช่เลยสามีเธอไม่เคยนอกใจ ตอนนี้เธอขาดเสาหลักของ

พี่ตำรวจเนี่ยจะต้องสอนอยู่แล้วถูกไหมถ้าให้เด็กนั่ง
ฝึกงานไปทำเองเลยเนี่ยไม่สอนแล้วเด็กมันจะรู้ไหม
ก็ไม่รู้อันนี้เราก็เข้าใจ
เรื่องชู้สาวว่าหนูไม่นะแล้วก็โซเชียลเนี่ยแทบจะไม่ได้ดูเลย
คือมันไม่มันไม่ค่อยตรงกันพูดไปในทางที่เดียวกัน
แต่บิดเบือนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือ ดูแล้วมันบรรทอนจิตใจเรา
สำหรับศพของหมู่โน้ตนะครับจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านของภรรยาสามคืนนะครับ
ก่อนจะนำร่างไปที่บ้านเกิดนครปฐมชาปนกิจอังคารเจ็ดมีนาคมนี้นะฮะ
ส่วนศพของน้องกิ๊กนะครับนักศึกษาสาวนะครับ
จะตั้งบำเพ็ญกุศลถึงสองมีนาคมและจะไปชาปนกิจที่นครศรีธรรมราชบ้านเกิดนะครับ
คือหญิงสาวที่เขาไลฟ์แล้วร้องไห้ชี้แจงเรื่องหมู่โน้ตกับน้องกิ๊กไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ย
พี่สาวบอกว่าเพื่อนของน้องสาวเนี่ย ได้ไลฟ์ชี้แจงไป
หลังจากสังคมเนี่ยไปเข้าใจผิดรวมทั้งคนร้ายก็น่าจะเข้าใจผิด นะฮะ อืม
ความจริงเขาเป็นแค่เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักกัน
เหมือนที่เราได้ดูมาสักครู่นี้เนี่ยไม่ใช่ภรรยาเขาไลฟ์ชี้แจงแล้วร้องไห้นะ
เป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงสาวที่เขาเสียชีวิตที่เขาไลฟ์ชี้แจงแทนเพื่อนเขา ใช่ค่ะ